กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริตตอน
เงินใครหนอ ขอเอาไปใช้ก่อนได้ไหม

พี่แน็กเชื่อว่าน้องๆทุกคนเป็นคนมีค่า
ค่าอาหาร ค่าขนม ค่ารถ ค่าอุปกรณ์การเรียน

เด็กๆอย่างเราก็มีค่าเยอะเหมือนกันนะ

เจอเงินตกอยู่แบบนี้ก็เก็บสิครับ
รออะไร แล้วจะทำยังไงกับเงินนี้ดี
ขอเอาไปใช้ก่อนได้ไหม หรือจะคืนเจ้าของดี
แต่เราก็มีค่าต่างๆ เยอะซะด้วย
จะทำยังไงดีล่ะ คืน คืน คืน ไม่คืน ไม่คืน ไม่คืน

เราต้องไม่ยอมแพ้ใจตนเอง ไม่เอาเงินของคนอื่นมาเป็นของเรา
ดังนั้นไม่ว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใ
ใด ถ้าเก็บได้ต้องรีบส่งคืนเจ้าของเขานะครับ
น้องๆครับ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหนึ่งในภูมิคุ้มกันการโกง
ที่เราทุกคนควรมีนะครับ สังคมจะดีได้

รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.